มาดูเรื่องการช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีกันหน่อยนะครับ
วันนี้ทกศรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ไปที่ภาคอีสาน
ชี้แจงเรื่องของโครงการจำนำยุ้งฉางครับ
โครงการหลักก็คือสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี

กรณีที่เกษตรกรนั้นมียุ้งฉางเป็นของตนเอง
ข้าวที่เข้าโครงการต้องมีความชื้นไม่เกินร้อยละ

โดยกำหนดปริมาณเป้าหมายที่ สอง ล้านตันครับ
เกษตรกรจะได้รับเงินจำนำยุ้งฉางจากราคาของข้าว
เก้าสิบ ของราคาตลาดค่าเก็บเกี่ยวแล้วก็ค่าเก็บรักษาในยุ้งฉาง
โดยข้าวเปลือกหอมมะลิจะได้รวมที่ตันละ
ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เหมือนกันนะครับ

แล้วก็ข้าวเปลือกปฐุมธานีหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ

เริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนปีนี้ไปถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า
ส่วนภาคใต้ขยายเวลาไปถึงเดือนกรกฎาคมปีหน้าครับ
ทุกจังหวัดนั้นเข้าโครงการได้ระยะเวลา ห้า เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย
หากราคาข้าวยังไม่ปรับขึ้นก็สามารถขยายเวลาได้อีกสามเดือน
ซึ่งทกศจะเริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
ส่วนเกษตรกรที่ไม่มียุ้งฉางสามารถฝากเก็บเอาไว้ที่สถาบันเกษตรกรได้ครับ

โดยที่สากรขอรับสินเชื่อจากทกศไปเก็บข้าวจากเกษตรกรเสียดอกเบี้ยต่ำร้อยละหนึ่ง
ทกศมีวงเงินสินเชื่อสำหรับส่วนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
และคาดว่าจะมีปริมาณข้าวเป้าหมายที่ สองล้านห้าแสนตันครับ
ปีนี้ก็คาดว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สอง ล้านตันข้าวเปลือกนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะใกล้เคียงกับเป้าหมายที่กำหนดไว้
อาจจะสูงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ
ก็คาดว่ามีกระบวนการเข้าโครงการชะลอผ่านสหกรณ์น่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ สหกรณ์ขึ้นไปนะครับ
ส่วนเกษตรกรน่าจะสูงกว่าปีที่แล้วก็คาดว่าปริมาณข้าว น่าจะถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตัน
ส่วนอีกหนึ่งโครงการคือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวครับ
อย่างโรงศรีผู้ส่งออกเก็บสต๊อกข้าว
โดยรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการที่รับซื้อข้าวเปลือกร้อยละสาม
โดยมีเป้าหมายปริมาณข้าวเปลือกมากที่สุดที่ แปด ล้านตันข้าวเปลือกนะครับ
หากราคาข้าวดีขึ้นเมื่อไหร่ผู้ประกอบการก็สามารถนำออกไปขายได้ตลอด
ปัจจุบันราคาข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน
ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรำต้องการให้ราคาสูงขึ้นแต่ สองหมื่น บาทต่อตัน
จึงจะถ่ายถอนจากรัฐไปจำหน่ายตลาดครับ
โดยปีนี้คาดว่าจะมีปริมาณข้าวเปลือกออกสู่ตลาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านตันครับ